เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้นะคะ
เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองโพสต์เอาไว้แล้วก็มีข้อความบอกว่าฝากตำรวจในพื้นที่จัดการให้หน่อย
นอกจากจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญแล้วมันยังน่ากลัวด้วยนะคะเพราะว่าวัยรุ่นนั้นมีอาวุธ
ข่มขู่ตะโกนท้าทายแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้แทบทุกคืนเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงรายค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าเป็นวัยรุ่นที่เป็นเพื่อนบ้านนั่นแหละยกพวกมาเป็นสิบคนเลย
แล้วก็มาก่อเหตุทำลายข้าวของมาทำร้ายลูกชายของเจ้าของบ้านที่กำลังนั่งดื่มนั่งกินฉลองปีใหม่อยู่หน้าบ้านนะคะ
แล้วมันยิงมือบ้านมันยิงมือ

นี่นะคะบ้านหลังนี้ที่บ้านสันโป่งอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ครับ

มีมีดมีไม้มีปืนบุกเข้ามาทำลายทรัพย์สิน
ลูกชายเจ้าของบ้านกับเพื่อนเขากำลังดื่มกินกันเต้นรำกัน
มีความสุขต้องหนีตายออกจากประตูหลังบ้านนะคะ
คือวันต่อมาเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้กลุ่มเดิมเลย
มาวนเวียนมาตะโกนข่มขู่ทำให้คนที่อยู่ในบ้านก็คือแม่กับลูก

วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ
ไปคุยกับเจ้าของบ้านนางยุพินอายุห้าสิบสองปี
ลูกชายคนโตชื่อว่านายธิรจิตอายุยี่สิบ
คือลูกชายเนี่ยทำงานอยู่ในตัวเมืองเชียงราย
เขาก็กลับมาบ้านมานั่งดื่มนั่งกินฉลองปีใหม่ที่บ้านกับเพื่อน
มีวัยรุ่นผู้ชายคนนึงที่เป็นเพื่อนบ้านบ้านอยู่ใกล้กันนั่นแหละ
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมาอยู่สามรอบ
ทีนี้มาจอดหน้าบ้านเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
ลูกชายก็เลยเดินไปถามว่าเบิ้ลเครื่องเสียงดังทำไม
โอ้โห ทะเลาะกันเลยถามไม่ได้ทะเลาะกันเลย

หลังจากนั้นค่ะวัยรุ่นผู้ชายคนนี้กลับไปที่บ้านอยู่ห่างกันแค่ร้อยห้าสิบเมตร
ไปพาพ่อพาญาติพี่น้องสี่คนย้อนกลับมาที่หน้าบ้านเธออีกครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยค่ะเธอกับเพื่อนบ้านก็มาช่วยกันห้ามเขาก็เลยกลับกันไป

ผ่านไปสักสิบนาทีคราวนี้คู่กรณีขับกระบะมาเลยมาจอดหน้าบ้าน
คราวนี้พาเพื่อนมาอีกสิบกว่าคนแล้วอาวุธครบมือ
ทั้งมีดทั้งไม้ทั้งปืนถึงขั้นบุกเข้ามาในบ้าน

ทำให้ลูกชายกับเพื่อนวิ่งเข้าไปในบ้านไปหลบห้องนอนบนชั้น๒
แล้วก็หนีเอาทางหลังบ้านเพื่อเอาตัวรอด ตัวเจ้าของบ้านก็บอกว่าแจ้งความไว้แล้วที่สภ.พานแต่คดีมันยังไม่
นอนบ่รับละตั้งแต่เกิดเรื่องมานี่
ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้เร็วที่สุด
เร่งด่วนที่สุดถึงขั้นที่สุดเลย
เจ้าไม่ยอมเจ้าอยู่แบบหวาดระแวงเจ้ากลัว
เพราะเจ้ามามีประจายอยู่ตัว
ขอให้เร่งทำคดีให้มันสิ้นสุดเร็ว
เราไปถามพันธุ์ตำรวจโทปวินวรรณราช
ตำรวจเองก็บอกว่าคดีนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบสวน

เตรียมจะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
หลังจากนั้นก็จะมีการสรุปเพื่อแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุ
แล้วก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ